ของกีฬาพื้นถิ่นเรามีเยอะแยะมากมาย
ถูกต้องค่ะกีฬาพื้นถิ่นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะนำเสนอในวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นกีฬาพื้นบ้านของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แต่ว่าจะมีกีฬาอะไรบ้างยังไม่บอก
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันก่อนนะคะ
สำหรับงานนี้มีชื่องานว่าพูดภาษาถิ่น
กินอาหารพื้นบ้านสืบสารวิถีชุมชนคนพานตาย
ที่ประชาชนชาวกำแพงเพชรเนี่ย
เขาจูงลูกหอบหลานแต่งชุดทงชุดไทย

และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของงานนี้

สาวน้อยตกน้ำ

ต้องปลาดีนะสาวน้อยสองคนนี้ก็ตกแล้ว
ตกอีกขึ้นมายังไม่ทันนั่งเลยหล่นอีก
อย่าแย่งกันปลาขนาดนั้นเลยนะคะ
สงสารน้องเขานะคะหนาวหมดแล้วป่านนี้นะคะ

ปลากันแม่นจริงหนุ่มบ้านนี้
โอ้โหไม่ให้น้องนั่งอยู่ในน้ำเลยก็ได้นะ

ความสนุกต่อมาความมันต่อมา

คืออีกฝ่ายยังไม่ได้ต่อยเลยรีบลงจังเลย

เออมันก็ไม่ได้มันก็เป็นการแข่งขันของเขาไงมวยทะเลนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะแต่ละคนเขาผลัดเปลี่ยนกันชกต่อยกันยังไง
กองเชียร์ก็ปักหลักเชียร์กันเหลือเกิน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
มุมแดงมุมน้ำเงินใช่แล้วมุมแดงนี่เจ้าของฉายาหลับสนิทสิทธิ์หามลงนะฮะ
ทิศทางครับ น่าจะไร้ทิศทางจริงๆดูจากภาพแล้วคือ
กติกาของการเล่นมวยตับจากเนี่ยก็คือต้องปิดตาแล้วก็เดิน
ต่อยการชกกันบนเวทีที่เต็มไปด้วยใบจากแห้ง
แล้วก็ใช้หูสดประสาททางหูในการฟังว่า
คู่ต่อสู้เราเนี่ยเดินไปทางไหนเหยียบไปจากแห้งก็ดังแกรบใช่ไหม
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไม่ใช่แค่เสียงคู่ต่อสู้สิครับ

กรรมการหลบดีนะคะดีไม่ดี
คู่ต่อสู้ก็จะคิดว่าเป็นแบบฝ่ายตรงข้าม
คู่นี้ยังโอเคนะต่อยแบบว่าฝั่งตรงข้าม

โอ้โหนี่แหละคู่ที่จะให้ดูต่อจากนี้

ใครยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูอีกทีก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว กรรมการเดี๋ยวบอกเออแต่เย็นใจเย็นนี่กรรมการเอง

ต้องใช้ทักษะการหลบนะเนี่ยโย เดี๋ยวดูอีกทีป๊อปป๊อปป๊อปป๊อปโอ้ย กรรมการเองกรรมการเอง นี่กรรมการเองทุกคน หน้าเขียวเลย
อันนี้ก็เป็นสีสันแบบนี้นะ กองเชียร์ก็สนุกสนานลูก
เด็กเล็กแดงเนี่ยเชียร์กันติดขอบเวทีมวยกันเลยทีเดียวนะคะ
อย่าไปเหยียบจากตรงไหนเขาได้ยินโดน
หันมาต่อยไม่รู้เออโดนแล้วโดนโดน
โดนคู่ต่อสู้ โดนคนเชียร์ข้างๆเวทีเนี่ย
แหมไปยืนเชียร์ติดขอบแบบนี้ผมว่ามีสิทธิ์โดนนะ
มันเป็นการแข่งขันกีฬาแบบที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วด้วยนะคะ
จริงเรานำมาเสนอเป็นสีสันสนุกสนาน
เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เห็นการแข่งขันกีฬาแบบ
บ้านแบบนี้สักเท่าไหร่ในการจัดงานนะ
ต้องอาศัยไปดูตามงานวัดงานวัดก็ขอให้มีกีฬาแบบนี้เยอะหน่อยละกัน
โอ้ดูครับโอ้โหต่อยกันนัวเลยทีเดียว
พอได้อยู่ ใช่ได้อยู่ไม่ใช่ว่ามามั่วนะไม่ได้นะ
ขออย่างเดียวอย่าต่อยใต้เข็มขัดแล้วกัน
คือตอนนี้ไม่มีใครมองเห็นอะไรเลยนะ
ได้ก็เสมอกันไปเรียบร้อยผู้ชนะไม่มี
เพราะว่าเป็นการแข่งขันเพื่อความสนุกสนานสามัคคีเท่านั้นเอง
เป็นการแบบจัดงานรวมกันของคนในชุมชน